แล้วไปไม่ได้แล้ว ไปไม่ได้แล้ว
ได้ ชนแล้ว ดูนี่ไปไง แล้วเบี่ยงขวา

ลงดิไม่ลง ยิงดิ

แล้ว ยิงเลยยิงเลยยิง ยิงเออยิง จบแค่นั้นแหละเฮ้ยไป
จบเลยเอ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ย ยิงยางเลยทุกล้อเลย เป็นไงเป็นไง ดูพี่หน่อยดูพี่หน่อยโอเคพี่แป๊บนึงไหมตำรวจถูกยิง